มาถึงเรื่องดีที่เกิดจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
เพื่อช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยกันบ้างนะครับ
รวมถึงเรื่องของร้านทงฟ้าประชารัฐ
ตอนนี้ทางกระทรวงพาณิชย์มีการเตรียมพัฒนา
โดยนายวิชัยโภชนกิจรองประหลัดกระทรวงพาณิชย์
เปิดเผยนะครับว่ากระทรวงพาณิชย์เร่งพัฒนาร้านทงฟ้าประชารัฐ
เพื่อรองรับการใช้งานของผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเฟส๒

โดยเตรียมโครงการยกระดับร้านทงฟ้าประชารัฐ
เพื่อรองรับนโยบายผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
แก่ร้านทงฟ้าประชารัฐ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ร้าน
เพื่อให้ร้านค้าเหล่านี้ครับสามารถสร้างยอดขายได้เพิ่มขึ้น
และที่สำคัญสามารถบริการลูกค้า
ได้อย่างมีประสิทธิภาพนี้สำคัญมากนะคุณ

กลายเป็นร้านใหญ่เลยเขาบอกมาจากร้านโชว์หวยธรรมดา
กลายเป็นร้านที่มีระบบระเบียบมากนะครับ
โดยที่ผู้ประกอบการถ้าจะเข้ารับการยกระดับ
เสียค่าใช้จ่ายในการร่วมยกระดับนะ
ระหว่างนี้อยู่ในขั้นตอนการร่างโครงการของกระทรวงพาณิชย์
คาดว่าจะเริ่มโครงการได้ในเดือนมิถุนายนปีนี้แหละครับ โดยโครงการยกระดับร้านค้าธงฟ้าประชารัฐเพื่อรองรับนโยบายผู้
สวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยจะมีการถ่ายทอดผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการเป็นเวลา ห้า วันนะ สอนอะไรบ้าง สอนขั้นตอนการบริหารจัดการบัญชี การคำนวณภาษี การจัดโปรโมชั่นดึงดูดลูกค้า การจัดหาสินค้า และการทำการตลาด โดยเชื่อมโยงองค์ความรู้จากสถาบันการศึกษาในพื้นที่แล้วครับ วางแผนการรับสินค้าจากซัพพลายเออร์และผู้ผลิตสินค้า
เพื่อสร้างโมเดลการบริหารธุรกิจโชว์หวยร่วมกัน
กลายเป็นร้านทงฟ้าประชารัฐที่มีคุณภาพ